ค่ะแต่ละบ้านก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ

คุณพ่อคุณแม่จ๋าใกล้แล้วนะจ๊ะใกล้จะเปิดเทอมแล้วค่ะ
ใกล้จะได้เฮกันแล้วนะคะแต่ว่านิดนึงละกัน

พี่หนูเล็กเนี่ยยอมรับเลยนะคะว่านี่น้องวินน้องวินตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย
ถึงขั้นโพสต์รูปน้องวินลูกชายที่เตรียมเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยนะ
ลงไอจีให้พี่ป้าน้าอาได้ร่วมเฮกันด้วยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสได้เจอหนูเล็กเจ้าตัวก็บอกว่า
ตื่นเต้นค่ะที่ลูกจะได้ไปโรงเรียนแล้วสักที
แต่ก็ยอมรับว่าโอ้ยังหวั่นกับสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ
ยังระบาดเนี่ยแต่ก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่
เพื่อให้ลูกได้ไปเรียนรู้นอกบ้านบ้าง
คือเด็กอยู่แต่ในบ้านมันเบื่อจริงคุณ
ต้องไปเจอเพื่อนนะคะไปเจอโลกภายนอก
พร้อมพูดถึงเรื่องขำนะที่ได้ไปขอความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือรู้ไหมช่วยเหลือสาวรุ้งรุ้งลาวัลคนนี้
หรือว่ารุ้งหนูหินนะหลายคนคงจำกันได้ค่ะ
คือสาวรุ้งเนี่ยย้ายมาเป็นเพื่อนบ้านนะคะกับพี่หนูเล็กนะคะ
ก็เลยวานพี่รุ้งนะแปลนิดนึงละกัน
ช่วยแปลการบ้านน้องวินให้หน่อย
เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้นะเกินความสามารถของแม่จริงค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเพื่อนบ้านใจดีกันหน่อยค่ะ
พ่อแม่ไม่ได้อะแกต้องเขียนเนี่ยพี่เขียนให้แล้ว เขียนให้แล้ว name เนี่ยกูคงไม่ต้องบอกหรอกเนาะ name เนี่ย แล้วพี่เขียนให้ยังเขียนอะไร เนเออรู้ชื่อ พี่เขียนไว้ให้แล้วไอ้ตรงเนี้ย

คือเรื่องนั้นเนี่ยเขาอะมาอยู่ข้างบ้านเราเองเราเราไม่ได้ไปบังคับเขาและใช่พี่นุวินอะ
เขามาอยู่ข้างบ้านเราเองแล้วทีเนี้ยเวลาลง
เรียนเขาส่งอะไรมาน่ะพี่มันเป็นแบบสิบหน้าเป็นภาษาอังกฤษอะใคร
จะไปอ่านออกเราก็ต้องปรึกษาเขาเขาจบปริญญาโทนะ
เราต้องปรึกษาเขาซึ่งเขาก็เต็มใจถ้าดูในคลิปอะ
คือปรึกษาทุกคนนะพี่ส่งไปพี่คะมันอ่านว่าอะไร

เยอะเรารู้จักคนที่พูดได้อยู่แล้วมันเสียเวลา
ส่งไปทีเดียวคือจบให้เขาเป็นภาระของเขาไป
เออดีช่วยกันเลี้ยงลูกที่หนูเล็กหน่อย
เออนะคะน้องวินนะคะก็น่ารักดีนะจ๊ะ

เหมือนการันตีความฮาเลยเนอะหนูเล็กปะทะหนูหิน
จะส่งลูกเรียนอินเตอร์ก็ต้องเพิ่งแวะข้างบ้านหน่อย
ช่วยกันหน่อยนะคะน้องกำลังเรียน